โอ้โห ภาพเนี่ยเคลื่อนไหวด้วยนะ
ก่อนหน้านี้ที่คุณพ่อคุณแม่เขาดูกันเนี่ย

ภาพเก่าปีที่แล้ว เก้า กรกฎาคมปี หกสิบ ใน เฟซบุ๊ก

มีคำถามว่าเอาแล้วเด็กที่ไปเจออยู่ในถ้ำเนี่ย

ถ้าเราลองภาษาเขาเรียกมโนนะ

ต้องแบบประถมพยาบาลกันเนี่ย
เผยแพร่คลิปวีดีโอของเด็กสิบสองคนและโค้ชเอกที่อยู่ในถ้ำ

มีการสนทนากับหน่วยที่เขาไปเจอที่เขาเป็นชาวต่างชาติ
เป็นนักดำน้ำจากอังกฤษ
เดี๋ยวคุณอัชพรจะมาแปลให้ฟังอีกทีหนึ่ง

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาบอก โอเคกระเป๋า เดี๋ยว Backpack.
ไม่ใช่นี่
Today. Not today. Not today. There's two of us. You have to dive. ก็ดำน้ำ.

Come. What what day? What day? Tomorrow. No, no, no. What day is it? They're asking. Oh, uh, เขาบอกไปได้บางคน Monday. Monday. Monday. Okay.

เธออยู่ที่นี่๑๐สัปดาห์

รีวิวไปได้วันที่สิบอะ ไม่ทัน Problematic.

ฉันรู้ฉันเข้าใจ

Understand. แล้วเสร็จแล้วมา We, we come. Okay.
We come. น้องจะถ่ายรูปอะ
นั่นคือเวลาที่ดีที่สุด

ว่า

แล้วอีทอีทอีท เฮ้ยเขาปีบอก

เขาบอกเขารู้อยู่ Right, Brother Eve. Romans.
อาทิตย์ตอนนี้แต่เรากลับตอนนี้

โอ้โอ้อาฮิม
โอ้โอ้นะ
อีเฟ้ยร่วมตลอดแล้ว

นี่คือทางที่สุดของเรา

เหมือนมันสวย

Light. Okay. เออเขาบอกอยู่ ไปเสร็จแล้วไป ไป This isn't flat. More up. ขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบคุณเดี๋ยวเขาก็มาไป.
You go up. Oh, that's okay. Okay. Up, up. รีบขึ้นอะรีบขึ้นเหรอพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว That looks fun.
ครับเดี๋ยว
เขาจะยื่นให้พวกเราหรือเปล่าแล้วจากนั้นเขาก็

คือมันก็ดีใจนะโอ้เออแข็งแรงกันขนาดนี้
แข็งแรงกว่าที่เราคิดไว้เยอะมาก
อีกมุมหนึ่งก็นะนี่ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่นะ

เดี๋ยวจะเบิร์ตสักทีใช่ไหม
คือต้องบอกว่าดีใจนะที่แข็งแรงกันขนาดนี้
เล่าให้คุณผู้ชมฟังคือทีมหน่วยหน้าที่เข้าไปเนี่ยเป็นนักดำน้ำ
เข้าไปถึงปุ๊บก็เจอเด็ก

เด็กเก่งนะ ตอบโต้ภาษาอังกฤษได้ดีเลย
ตอบกลับมาเลยบอกว่า สิบสาม บอก thirteen
ฝรั่งเขาก็ทวนว่า สิบสาม คนใช่ไหม

มีไม่ใช่มีมากกว่าหนึ่งคนด้วยที่พูด

ยังไม่ใช่วันนี้น่าจะพรุ่งนี้

ฝรั่งนักดำน้ำฝรั่งเขาก็เลยบอกไปว่า

เพราะมีคนบอกว่าใครพูดภาษาอังกฤษได้แปลดิ

เขารู้แล้ว แล้วทาง

กินขออาหาร

ถึงที่นี่ แล้วเด็กๆก็บอก

อ้าวยังไม่พอเด็กก็คือคำ

ใช่ไหมเสร็จฝรั่ง

เด็กก็พูดบอกว่า I'm very happy.
ปี้ พูดอย่างนี้เลย I'm very

บอกว่า we are from England ยู เค ก็คือมาจากประเทศ
อังกฤษ United Kingdom คือเด็กๆที่บอกว่า happy

แต่อีกมุมนึงนะ เราไม่

ถ้ำนะ โอ้ยอมใจ

ใช่ อะ อืม เออภาษา

คิดนะผมก็ เนอะ ถูก

ค่ะ เด็กเก่งนะ

ทนาที่เขาคุยกันเนี่ย อืมอ้าว